จะเป็นยังไงเมื่อลูกศิษย์ขอท้าประลองกับ
ผู้ที่เขายึดถือเป็นต้นแบบในการฝึกฝน

คุณจะใช้รูปแบบการแข่งขันนี้
ในการแสดงความเคารพต่ออาจารย์ของคุณ
ศิษย์คนนี้จะเอาชนะได้หรือไม่

ซุปเปอร์คอมแบทผู้กล้าท้าประลอง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง